คือเรื่องของรถเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นแล้วถือว่าก็มีการตรวจเช็คระยะตามปกติ
แต่ที่สำคัญคือเรื่องของคนขับค่ะ
นี่คือคนต้องแบกรับชีวิตของผู้โดยสารทั้งหมดเอาไว้
แล้วก็ล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าตรวจออกมาฉี่เป็นสีม่วง ใช่ครับ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ
กับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะจะเข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะ
ที่เกิดเหตุการณ์รถทัวร์พลิกคว่ำนะคะ
ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งแม้ว่าขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ
ยังคงไม่ได้ย้ายซากรถออกไปจากพื้นที่นะคะ
แต่ชาวบ้านค่ะในวันนี้ก็ยังคงออกมาขายของ
บริเวณริมถนนตามปกตินะคะ
ซึ่งในวันนี้เองนะคะการสืบสวนสอบสวนค่ะ

เพื่อที่จะมาทำสำนวนนะคะ
ร่วมกันกับพนักงานสอบสวนอุดมทรัพย์ค่ะ

ได้มีการจับนะคะคนที่เป็นคนขับรถทัวร์ค่ะ
แล้วก็นำไปตรวจร่างกายแล้วก็พบว่ามีฉี่ม่วง
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามค่ะ
ที่ขณะนี้นะคะได้อยู่กับทางไทยรัฐทีวีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านคะ
จากการที่ประชุมนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะจากการสรุปออกมาแล้ว คือเราจากการประชุมทั้ง
ฝ่ายขนส่งด้วยครับฝ่ายแขวงการทางแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับ
ซึ่งเราก็ได้พบว่า เชื่อว่าการเกิดจากการประมาทของคนขับนะครับ
ซึ่งได้ขับรถเร็วแล้วก็มีการเสพยาบ้ามาก่อนขับนะครับ
ซึ่งทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
เราได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับผู้ต้องหาครับ ณขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหา
เรื่องการขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้ถึงแก่ชีวิตแล้วก็ทางอ่า
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เรื่องของการเสพยาบ้าขณะขับรถนะครับ
แล้วก็เรื่องของการไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานในทันทีนะครับ
เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับก็เลยเรื่องการหลบหนีนะครับ
ซึ่งเราก็ได้แจ้งสามข้อหาแล้วก็อยู่ระหว่างการที่จะต้องดำเนิน
แจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องการขับรถเร็ว เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ
ซึ่งมีป้ายของกรมทางได้เตือนไว้ว่าไม่ให้ขับรถเกินกว่าหกสิบ
ซึ่งเป็นความผิดเรื่องการฝ่าฝืนการจำกัดความเร็วของพรบทางหลวงครับ
ค่ะจากการตรวจสอบประวัติของทางคนขับรถเองเนี่ยค่ะ
เขาเคยมีประวัติการเสพยามาก่อนไหมคะท่านจากการดูประวัตินะครับ
เบื้องต้นจากทะเบียนประวัติมีคดีของเรื่องของการเสพยานี่
สี่คดีแล้วก็คดีของครอบครองยาบ้าอีกหนึ่งคดีตั้งแต่ปีสี่แปด
จนถึงปีห้าหกนะฮะ ค่ะก็เบื้องต้นก็คือได้มีการแจ้งข้อหาตามนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ระหว่างตรวจสอบ ครับแล้วก็
ซึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ ได้ค่ะ
คุณท่านผู้บัญชาการมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ขับรถผู้ที่ขับรถทัวร์นะคะขณะนี้ค่ะ
ตัวของผู้ที่ขับรถทัวร์เองนะคะก็ยังคงถูกรักษาค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เนื่องจากว่าตัวของคนขับรถทัวร์เองนั้นขณะนี้ค่ะ
ทางแพทย์ได้แจ้งนะคะว่าทางคนขับรถทัวร์นั้นได้มีอาการมึนเมา
แล้วก็ยังคงสติไม่ดีค่ะทางแพทย์นะคะก็เลยไม่ได้มีการนำมาให้ตำรวจนั้นสืบสวนสอบสวนค่ะ
เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบกับการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ซึ่งจากการที่ตำรวจได้ไปสอบสวนเบื้องต้นที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ก็บอกนะคะว่าคนขับเนี่ยได้รับสารภาพนะคะว่าได้มีการเสพยาเข้าไปค่ะ
จำนวนสองเมตรเพื่อที่จะให้ไม่ง่วงนะคะ
ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยได้หลบหนีไปก่อนค่ะ

แล้วก็ถูกว่าจ้างนะคะครั้งนี้จำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทด้วยกันค่ะ
ค่ะโดยหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ
ตำรวจก็จะมีการเรียกบริษัทประกันนะคะ
บริษัทขนส่งค่ะรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
มาพูดคุยค่ะเกี่ยวกับเรื่องการชดเชยค่ะ

ซึ่งซากรถนี้ค่ะก็จะต้องรอนะคะ
ให้ทางตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนคดีแล้วเสร็จค่ะ
ซึ่งจะมีการย้ายออกไปจากพื้นที่
โดยจะให้บริษัทนะคะเจ้าของรถค่ะ

รายงานจากอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ